ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งตั้งคันเก้าเดือนครับถูกสามี
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาปืนจ่อยิงเสียชีวิต
ลักษณะแบบตายทั้งกลมนะฮะญาติญาติไม่สบายใจ
เพราะว่าก็ตามความเชื่อแล้วครับถ้าผู้หญิงตายทั้งกรมนั้น
มันเป็นเรื่องของความหลอนความเฮียนต่างนานานะ
ก็มีการร้องขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปช่วยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แต่ว่ามันมีเรื่องแปลกเพราะหลังจากเธอเสียชีวิต
ตอนที่ผ่าเอาศพเด็กออกมาตอนนั้นพบว่าเป็นผู้ชายนะ
แต่ตอนที่กำลังจะล้างศพก่อนจะเผาเพศเปลี่ยนเป็นเพศหญิงนะครับ
ทุกคนแปลกใจว่าเพศของเด็กทารกที่เสียชีวิตเปลี่ยนได้ยังไง

แต่ญาติยืนยันว่าตอนที่ผ่าออกมาวันนั้นก็เห็นเป็นผู้ชาย
แต่ตอนจะเผาเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงได้ยังไง
ก็เลยคิดว่าน้องต้องการจะมาสื่อสารบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

หมอปลาพร้อมทีมงานก็เดินทางไปที่วัดสารเห็ดนะ
อยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
ค่ำเมื่อวานนะไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กับผู้ตาย
คือนางสามรุ่งทิพย์แสงจันทร์เสียชีวิตแบบตายทั้งกลม
ตั้งคันเก้าเดือนถูกสามีคือนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่าง
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาปืนยิงเสียชีวิต
นะฮะหมอปลาเนี่ยต้องเปิดโรงศพตัดสายสินที่มัตราสั่งออก
เอาไปใส่ในศพของผู้ตาย
เนื่องจากว่าครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่ามันทุกข์ใจเหลือเกิน
ว่าน้องถูกสะกดวิญญาณหรือเปล่า
เลยขอให้ช่วยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเพื่อความสบายใจเนี่ยเอาโลงออกมาเลยนะครับนะฮะ
ส่วนที่พบว่าหลังผ่าศพลูกในคันออกมาระหว่างนำศพกลับมาประกอบพิธีเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยญาติกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเขาเปิดโลงดูก็เห็นว่าเป็นเพศเพศชายคุณผู้ชม
แต่ทำไมตอนอาบศพเนี่ยอาบน้ำให้ศพกลับไปเจอว่ากลายเป็นเพศหญิง
ทุกคนก็งงกันไปหมดเลยญาติญาติก็งงเจ้าหน้าที่ก็งง

หมอปลาบอกว่าตามความเข้าใจของหมอปลานะ เด็กเนี่ย นะฮะอยากจะเล่นหรืออยากจะสื่อสารอะไรบางอย่าง

หลังทำพิธีเสร็จนะฮะครอบครัวผู้ตายก็รู้สึกสบายใจคลายความวิตกกังวลมากขึ้นเพราะทุกข์ใจมานาน
ว่าผู้ตายถูกสะกดวิญญาณหรือเปล่า
ไปฟังเสียงหมอปลานะครับ คือถ้าในความเชื่อของคนที่โดนฆาตกรรมนะโดนฆ่าตายเนี่ย เขาจะเอาบอนเนี่ยใส่ปากเพื่อให้ศพเนี่ยได้มาพูดจาหรือมาสื่อสารกับใครอะเพื่อให้คดีนั้นจบสิ้น
ไวๆไง ในความเชื่อเรื่องส่วนเรื่องการมัตสังเนี่ยก็คือผมไม่ได้นำหรอกครับว่าให้ใครตายแล้วมัตสังมันเป็นสิ่งที่การผูกมัดกับจิตวิญญาณเราไว้ด้วย
ที่เขามัดตาสังในเคสนี้เนื่องจากว่า
ผู้หญิงเนี่ยมันตายท้องกลม

ความจริงผมบอกแล้วไอ้ถ้าเฮียนเนี่ยมันไม่ใช่ศพ
แต่มันคือไอ้ฆาตกรคนที่ฆ่าน้องนั่นคือเฮียน

หมอปลายังแนะนำให้ครอบครัวของผู้ตายนะครับ
บอกว่าหลังจากทราบผลการตรวจขม่าวดินปืนแล้วเนี่ย
ควรจะประกอบพิธีชาปนากิจศพได้เลย

สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นเพศหญิง
ในส่วนของศพเด็กที่ผ่าออกมาแล้วเนี่ยนะครับ

วันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับนางสาวเฉิดโฉมคำตัน
พี่สาวของผู้ตายพร้อมกับครอบครัวเดินทางไปยื่นหนัง

ส่วนศพของน้องสาวกับหลานนะฮะ

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการจัดพิธีเผาศพให้เลย

ก็จะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเก็บไว้หรือเปล่านะ

การประกันตัวออกไปเพื่อต่อสู้คดีแล้วนะครับ